คุณผู้ชมทีนี้ไปให้กำลังใจคนสู้ชีวิตกันหน่อยนะคะ
หนุ่มเมืองกาลสินเมืองน้ำดำค่ะตกงานช่วงโควิดระบาดก่อนหน้านี้
ทำอาชีพคือขับรถตู้ท่องเที่ยวไปเรื่อยนะฮะ
นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวปรากฏว่าโควิดระบาด
สิ่งที่เขาเปลี่ยนคือเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็อาชีพค่ะ
กลายเป็นมาขายน้ำอ้อยแบบนี้ น้ำอ้อยสดดีฉันชอบมากเลยนะ
มันหอมนะ ถูกทานแล้วมันก็ชื่นอกชื่นใจ
แล้วคนที่ไปอุดหนุนพ่อค้ารายเนี่ยยิ่งจะชื่นใจดับเบิ้ลเข้าไปอีก
เพราะอะไรรู้ไหมคุณได้ทำบุญไปด้วยไงเขาตกงานไง
ปักหมุดให้ก่อนเลยสำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุนนะคะ
รถตู้คันนี้เขาจอดบริเวณหน้าปั๊มแก๊สปตทถนนถีนานนท์ตรงข้ามกับโรงเรียนเซนยอแซฟกาฬสินธุ์เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะ
ใครเห็นก็แวะอุดหนุนได้นะคะคุณโกศลบานเทียนพ่อค้ามือใหม่นะคะเป็นมือใหม่ด้วยนะ
เล่าบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอาชีพขับรถตู้ท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่เมืองพัทยา
แต่พอโควิดมันระบาดก็ทำให้ต้องหยุดงานไม่มีรายได้ตัดสินใจพาภรรยานะคะกลับบ้านเกิดของเราเถิดนะคะ
แล้วหันมาเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อยสดได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วโดยขายในราคาขวดละยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบบาท
ก็ทำให้มีรายได้พอเลี้ยงดูครอบครัวช่วงนี้อากาศร้อนด้วยไงก็ยิ่งทำให้ขายดีเป็นพิเศษนะคะ
ใครที่อยากจะดื่มน้ำอ้อยคั้นกันสดใหม่เลยนะคะสามารถแวะไปอุดหนุนซื้อได้นะคะ
เปิดขายตลอดทั้งวันหรือจะโทรไปสอบถามสั่งจองก็ได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอสองเบอร์กันเลยทีเดียวนะคะ
ชอบน้ำอ้อยที่มันเป็นเกร็ดน้ำแข็งอะใช่โอ้โหกินแล้วสดชื่นมาก

เป็นอะไรที่กินเย็นนะจะใส่น้ำแข็งหรือไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะ
แล้วได้ความหวานของธรรมชาติด้วยนะคะ